ตำนานชาติไทยเครื่องจักษานได้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ให้พ้นจากอำนาจของขอม
ดังปรากฏอยู่ในพงศาวดารเหนือเรื่องพระร่วงสารฉลอมใส่น้ำดังนี้
ครั้นถึงคราส่งสวยน้ำทะเลชุบศรไปพระนครหลวง
นายร่วงเห็นว่าตักน้ำใส่ตุ่มขนไปลำบากนัก
จึงให้เอาไม้สารฉลอมเอาไปจุ่มลงในทะเลชุบสอน
แล้วสั่งให้น้ำอยู่ในฉลอมน้ำก็ไม่รั่วตาฉลอมไปได้
ภาชนะอย่างใหม่ที่ใช้ตักและบรรจุน้ำก็คือครุตีนไขว้ยาด้วยชัน
มีหูเป็นไม้โค้งยันอยู่ภายในและมีตีนไขว้เสริมก้นให้รับน้ำหนักได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน